คุณผู้ชมส่วนเรื่องนี้มีความคืบหน้าเพราะว่าจับคนก่อเหตุได้แล้ว
เขาอ้างว่าเจ้าของบ้านพูดไม่ดีก็เลยต้องไปก่อเหตุแบบนี้
จอดหน้าบ้านแล้วก็ไปเบิ้ลเครื่องใส่บ้านเขา
ลงไปเอามีดไปแทงเขาอะค่ะ เป็นสามีภรรยาครับ
แล้วภรรยาไกลเปรย์เด็กเล็กอยู่เลยอะ

ตำรวจสืบสวนสพจตุรพักษ์พิมารค่ะ

นี่นะคะเพราะว่าเขาไปก่อเหตุขี่รถจักรยาน
ยนต์ไปเบิ้ลเครื่องที่บ้านหลังหนึ่ง
แล้วเอามีดไปแทงสองสามีพระยาที่อยู่ที่บ้านหลังนั้น
ตัวผู้ก่อเหตุบอกว่าก็ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสามกิโล

อยู่บ้านข้างของสองสามีพระยาคู่นี้
แต่พอไปถึงสามีที่เป็นเจ้าของบ้านอะ
ตะโกนถามว่ามาทำอะไรจอดตรงนี้ไม่ได้นะ
เขาก็บอกว่ามาหาคนรู้จัก
แล้วเขาก็อ้างว่าเจ้าของบ้านพูดจาไม่ดีใส่ก่อน

นายวีรพงศ์บอกผมโมโหสิบันดาลโทษะ
เอามีดที่พกมาเดินไปหาเลย

ดูจากภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ที่แน่ก็ต้องโดนข้อหาบุกรุก
บุกรุกเคหาสถานโดยมีอาวุธ
และข้อหาการพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

และข้อหาทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวนะคะ
ทั้งหมดทั้งสามข้อหานี้เขารับสารภาพ
ก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป

วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามเจ้าของบ้านค่ะ

เขาก็บอกว่าตกใจสิเหตุการณ์แบบนี้มาเกิดขึ้นที่บ้าน

อยู่บ้านดีคนแปลกหน้าบุกเข้ามาจะมาทำร้าย
สาเหตุก็ที่กลัวก็ต้องปกป้องครอบครัวใช่ไหม
มันมีปมเขาเล่าแบบนี้นะคะ
คือก่อนหน้านี้ปลายเดือนมิถุนายน

ก็ให้ภรรยากับลูกอยู่บ้าน
จะเกิดเหตุมีผู้ชายคนนึงบุกมาจะข่มขืนภรรยา

คดีอันนี้คนร้ายยังลอยนวลอยู่เลย

มีผู้ชายบุกเข้ามาในบ้านถือมีดเข้ามา

กลัวเหตุการณ์มันจะซ้ำรอย เรารู้สึกยังไงเอ๊ะมันทำไมมันเกิดซ้ำเกิดซ้อนอะไรอย่างเงี้ยคิดไหม คิดพี่ก็คือแบบ เจอเรื่องแย่ๆมายังไม่นี่เลยก็มาเจอเรื่องอย่างนี้อีกนอนอยู่ที่บ้านแท้ๆเฉยๆมันยังเรื่องยังมาหาเลย และอย่างจะไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ไปเนี่ยก็ห่วงแม่กับลูกมันสองคนอะห่วงด้วยพี่
ยิ่งมาเจอแบบวันก่อนนี้ด้วยแบบ
อยู่แล้วก็มาเจอเรื่องอย่างนี้ซ้ำอีก

ผมมากลับมาจากเพชรบูรณ์ลงมาตั้งแต่เกิดเรื่อง

พอร้อง ก็งอแงหาแม่เหมือนเดิม
เกือบสองสามอาทิตย์ได้มั้งกว่าเขาจะยอมให้ผมอุ้ม

คือเป็นแบบโหผมมาเห็นสภาพลูก
ผมแล้วแบบโอ้ รับไม่ได้เลย
หวาดกลัวค่ะพี่มาเจอแบบนี้โอ๊ย

ทำไมเหตุการณ์เก่าแบบว่าเรื่องเก่าก็ยังจับตัวไม่ได้

ครั้งก่อนก็คือคือด้วยความที่เราอยู่กับลูกสองคนใช่ไหม
ค่ะอยู่กับลูกแค่สองคนสามีไปทำงานต่างจังหวัด

ค่ะ ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามทางผู้กำกับสพจตุรพักษ์พิมานนะคะ
ท่านก็บอกว่าสำหรับกรณีนี้เนี่ย
ครอบครัวนี้เขาเป็นผู้เสียหายสองคดี
ก็คือคดีบุกรุกเคหาสถานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุด
แล้วเราก็เล่าไปนี่แหละว่าจับคนที่ก่อเหตุได้แล้ว

คดีคนร้ายบุกเข้ามาจะข่มขืนภรรยาเขา

คดีนี้ผู้กำกับสพจตุรพักษ์พิมารบอกว่า

นายสยามแสนตาหรือในตามอายุสามสิบ
ซึ่งรู้จักกับครอบครัวของผู้เสียหาย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการหลบหนี

เพื่อจับกลุ่มมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจออกหมายจับเรียบร้อย